อีกหนึ่งเรื่องของกีฬาคุณผู้ชมที่เป็นการตอกย้ำสโลแกนที่ว่า
ไทยรัฐทีวีกีฬาดีทีวีมหาชน

จากวอเล็กบอลแล้วฟุตบอลก็ชมกันตลอดทั้งปี

เพื่อให้ คุณผู้ชมได้เชียร์แบบสุดใจนะคะใช่ครับ
ล่าสุดครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
มอบสิทธิ์ให้กับสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีครับ
ในการจัดการแข่งขันและก็ถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล

ได้มอบสิทธิ์ในการจัดการแข่งขันและถ่ายทอดสด
ฟุตบอลทีมชาติไทยภายในประเทศทั้งหมดเลยครับ

ให้กับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเราครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยกีฬาฟุตบอลฟุตซอล
แล้วก็ฟุตบอลชายหาดตลอดสี่ปี
ประกอบไปด้วยรายการฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบห้า
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าต้องการให้รูปแบบของการบริหารนั้นเป็นไปตามมาตรฐานสากล
เลือกที่จะทำสัญญามอบสิทธิ์ให้กับช่องไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
เนื่องจากเคยร่วมกันมานานนะครับในการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่ผ่านมา
ขณะที่นายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็กล่าวว่า
รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็ขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยเชื่อมั่นว่าจะทำหน้าที่ได้ดีตลอดสี่ปีที่ได้รับมอบหมายอย่างแน่นอนครับ
รายการแรกที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดทีมชาติไทยคือฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
รอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
ห้ามพลาดหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ